มาดูเหตุสลดนะคะเมื่อผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขามีภรรยา
แล้วก็ภรรยากำลังตั้งคันลูกแฝด
ทีนี้ก็ไปฝากคันที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตามปกตินะคะ
ทำทุกอย่างตามปกติแต่ว่าสุดท้ายภรรยาเสียชีวิต
เขาบอกว่าเป็นการตั้งคำถามหลายอย่างที่เกิดขึ้น
เพราะทำไมถึงไปฝากคันแล้วไม่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
ไม่รู้เหรอว่ามีภาวะท้องนอกมดลูก
และในช่วงของการที่ภรรยาไม่สบายไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
ทำไมถึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาและยื้อชีวิตไว้ได้
จนเสียชีวิตไปทั้งสามคนแบบนี้
คือมันมีคำถามที่ผู้ชายคนนี้ถามเกิดขึ้นตามมาหลายอย่างนะคะ แล้วก็ได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ นายเกรียงไกรทรัพย์สิริอยู่คงได้โพสต์ข้อความ
และภาพผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นการระบายความรู้สึกนะคะที่สูญเสียภรรยาและลูกแฝด
โพสต์ไว้แบบนี้บอกระบุหลังพันรยาตั้งคันฝากคันกับโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังย่านบางนา
โดยทางพยาบาลทำอุลตราสาวยืนยันว่าตั้งคันได้แปดสัปดาห์
ตอนนั้นดีใจมากเลยที่ภรรยาตั้งคันเพราะกำลังจะครบแล้วนะสำหรับคำว่าครอบครัว
จนกระทั่งวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาพบว่ามีเลือดออกมาจากทางช่องคลอดแล้วภรรยาบอกว่าปวดท้อง
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ตัวเองเนี่ยฝากคันไว้ และเคยได้ทำการตรวจไว้
หมอตรวจและแจ้งว่าครรภ์ปกตินะ และได้ทำอุลตราซาวด์อีกครั้งพบว่ามีลูกแฝด
ตอนนั้นยิ่งดีใจหนักเลยโดยที่ไม่ได้คือมองข้ามเรื่องของอาการป่วยไป
เพราะว่าคุณหมอยืนยันเองว่าปวดท้องไม่เป็นไรเป็นปกติ
ต่อมาถัดมาอีกวันเดียวนะคะสี่มีนาคมภรรยามีอาการเวียนศีรษะและอาเจียนรวมทั้งปวดท้องมากขึ้น
สามีรีบนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง ทางโรงพยาบาลทีนี้แจ้ง บอกว่า
ภรรยามีน้ำตาในเลือดสูง แล้วเกิดอาการช็อก ตนจึงขอให้มีการตรวจครรภ์อีกครั้ง
เพื่อเช็คชัวร์ว่าลูกยังปกติดีอยู่ไหม
ผลอันตราซาวออกมารอบแรกหมอบอกปกติดี ครับ
หมอปั๊มหัวใจจนกลับมาหายใจได้อีกครั้งช่วงนั้นกระวนกระวายใจมาก
ก็เลยสอบถามเพื่อนซึ่งเป็นพยาบาลเป็นแพทย์เนี่ยถามว่าช่วยกันหาข้อมูลหน่อย
อาการที่เกิดขึ้นกับภรรยาแบบนี้เกิดขึ้นจากอะไร
เพื่อนช่วยกันตามหาคำตอบทั้งในโลกโซเชียลมีเดีย

บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับภรรยาอาจจะเป็นเพราะท้องนอกมดลูก
ตนได้ข้อมูลมาแบบนี้ก็เลยให้ทางโรงพยาบาล
ช่วยเช็คดูหน่อยว่าพันรยาเนี่ยท้องนอกมดลูกจริงหรือเปล่า
ระหว่างนั้นเองค่ะพันรยาหยุดหายใจเป็นครั้งที่สอง
หมอก็ได้ปั๊มหัวใจกลับมาหายใจได้อีกครั้ง
แต่ทีนี้ยังคงอยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วงอยู่
แล้วก็ต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินตลอดเวลานะคะ
ช่วงเวลานั้นเองหมออุณตราซาวน์อีกครั้ง
พบว่ามีน้ำอยู่ในช่องท้องของพันรยา
ระหว่างนั้นเองหมอสังเกตว่าท้องของภรรยาเริ่มป่องขึ้นเรื่อย
หมอก็เลยตัดสินใจเจาะออกมาดูพบว่าเป็นน้ำ
มีคำสั่งด่วนค่ะผ่าตัดด่วนทันทีจนถึงช่วงบ่ายสอง
หลังจากการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมอได้มาเชิญตัวเองมาพูดคุยบอกว่าน่าจะต้องตัดมดลูกทิ้ง
และรังไข่อีกหนึ่งข้างก็ต้องตัดทิ้งออกไปด้วย
เพราะรกของทารกทะลุออกมานอกมดลูก
จึงเป็นสาเหตุของการตกเลือดของพันรยาและทำให้ปวดท้อง
ซึ่งทางหมอเปิดเผยว่าหมอเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ยาวมาถึงช่วงเช้าวันที่หกมีนาคมภรรยาได้สติ
มีอาการตอบสนองกระพริบตาจับมือบีบมือ
อันนี้เป็นอาการตอบสนองของภรรยานะคะ
จนถึงช่วงบ่ายหมอได้แจ้งว่าอาการมันซุดลง
ต้องรักษาเพิ่มด้วยวิธีการฟอกไต
เพราะตอนนี้ตับกับไตไม่ทำงานแล้ว
ตัวเองมองว่าทุกอย่างที่จะยื้อชีวิตได้ต้องทำแล้ว
ก็เลยตัดสินใจหมอเอาเครื่องฟอกไตมาเลย
แต่ที่โรงพยาบาลไม่มีเครื่องฟอกไต
ก็เลยต้องไปเอาเครื่องฟอกไตจากที่อื่น
และในระหว่างที่ทำการฟอกไตอยู่นั้นเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ
เครื่องมีปัญหา ไม่มีใครสามารถตอบคำถามได้
ว่าเครื่องทำไมถึงมีปัญหาจนทำการฟอกไตไม่ได้
และทำให้ภรรยาเสียชีวิตในช่วงเช้าค่ะ

ทำไมให้ยากันแท้งมา แล้วก็ ทำไมคุณหมอสูมามาอัลตราซาวด์ครั้งแรกใน ในห้องฉุกเฉินนะครับทำไมไม่รู้ว่ามีน้ำ

ภรรยาเสียชีวิตจากภาวะปอดอักเสบ
จากโรงพยาบาลนะคะที่ไปฝากคัน
จะมีการพูดคุยกับโรงพยาบาลอีกครั้ง
รวมถึงการเยียวยาต่างค่ะ